ไปต่างประเทศก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวไปเยือนกรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชานะคะ
เพื่อโชว์ตัวแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับค่ะ
หนุ่มโอ้ก็เป็นปลื้มสุดเลยนะได้รับการตอบรับจากแฟนที่นั่นแบบดีเกินคาดค่ะ
แต่ที่ทำเอาเจ้าตัวเออก็แบบตกใจเบาเหมือนกันนะ
ก็มีเหตุการณ์ที่แฟนคลับมารุมที่รถบัส
พร้อมทุบรถเพื่อให้หนุ่มโอ้โบกไม้โบกมือกลับคุณผู้ชม
ซึ่งหนุ่มโอ้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเข้าใจจริงๆว่าเป็นการแสดงออกถึงความชื่นชอบค่ะ มีแฟนๆน้องๆเขาก็มาต้อนรับคือนานๆที่จะได้ไป
เขาก็เลยอาจจะแบบว่าเพิ่งเคยเห็นโอ้อะไรอย่างนี้
ก็ปลื้มใจครับก็ดีใจที่แบบว่าไม่เคยรู้ว่าเรามีแฟนคลับที่
พูชาที่เขาแบบคอยจริงชาวกัมพูชาเขาชอบคนไทยอยู่แล้วแล้วก็ชอบติดตามละครหนังไทยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
เพราะว่าเขาทำเพราะเขารักจริง

คือแฟนคลับของโอ้เนี่ยนะอยู่ทั่วทุกมุมโลก
มีทั้งจีนทั้งกัมพูชาในบ้านเราเนี่ย
ก็ถือว่าโอ้เป็นซุปตาเบอร์ต้นของเมืองไทยเหมือนกันนะคะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ